กำลังนั่งดูอยู่ดูอ่านข่าวอยู่

ไปบ้านพี่แป้งนวลพันธ์ ไปถ่ายรายการ

ไม่ต้องไปจับฉลากเขาให้เลยนี่ไงเขาให้ฉันมาสองกล่องเลย
นี่เห็นไหม เห็นไหมล่ะนางจะต้องเหนือเห็นไหมล่ะ
นี่ไงนี่ไงนางให้มาเลยสองกล่องถุงใหญ่ ไหน นี่

ยังไม่ได้เปิดเลยพี่อ๋อพี่หนุ่มเขาไม่ไปหรอก
มันมัน คุณไม่ไปขอชาแนลอีกสักใบล่ะ

เขาบอกว่าของคุณไอ้นุ่นของคุณไอ้นุ่นได้ไปอย่างที่เธอเล่าเลยอะ
แล้วก็ได้คุณนายแอฟและชาแนล

ไปดูเรื่องนี้ก่อนนะฮะผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
นะครับก็ประจำวันที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่นะฮะ
รางวัลที่หนึ่งออกมาเรียบร้อยครับ
แล้วก็สำหรับเลขท้ายสามตัวนะครับ
ก็สี่เจ็ดหกแล้วก็ห้าสองสอง

แล้วก็หกสองเก้าครับ
สำหรับเลขท้ายสองตัว
ดสาม นี่ เห็นไหมล่ะ อืม
ก็ใครถูกไม่รู้ไม่เคยซื้ออยู่แล้วอะ

ไม่มีหมอม้าซื้อเลขข้างหลัง

แต่ปรากฏว่าดันไปถูกเลขหน้าสามตัวอย่างนี้
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจบอกแล้วว่าดวงล้วน
อยากได้อันข้างหลังแต่ข้างหน้ามันดันมาถูกไง

จริงแล้วเลขเขาก็แบบดวงเขาจริงดวงล้วนเลยค่ะเนี้ย
แต่ว่าแม่ไม่ได้เอาลอตเตอรี่มาโชว์เป็นปึ้งใช่ไหม

ก็ถ่ายรูปลงถ้าถูกแล้วนะคะเขาถึงจะลง
ปกติจะคนที่ซื้องวดนี้เยอะที่ชบพี่วีป่ะคะ

เอาหมอม้าซื้อไม่เยอะมากไม่เกินสิบใบปกติ
อ้าวโอเคนะครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของตำรวจออกหมายเรียก
พ่อเลี้ยงโหดนะฮะ คือเรื่องนี้ผู้การบอกว่าโทษหนักมากนะครับ
ก็เพื่อนบ้านเนี่ยแฉซ้ำด้วยนะจากกรณีที่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่
ตะบนคุณขนุนที่เขาชัยสนที่พัทธลุงเข้าไปร้องตำรวจนะฮะ
ถูกตียับแบบนี้ครับวัยหกขวบเท่านั้นเองนะฮะ
คือได้รับบาดเจ็บนะครับรวมถึงอวัยวะเพศนั้นมีบาดแผลฟกช้ำครับ
แถมมีอาการอ่อนแรงนะฮะหลังจากที่พ่อเลี้ยงครับวัยยี่สิบหกปีนะฮะไป
ทุบตีทำร้ายร่างกาย ล่าสุดนะฮะยายของน้องคนนี้เนี่ยครับ
พร้อมกับทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพสำนักงานพัฒนาสังคม

เข้าไปแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกมานพสุวรรณมณีนะครับ
ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สพเขาชัยสนนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับนายกัมปนาท ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงโหดนายนี้เนี่ยนะครับ
หลังจากไปใช้กำลังทุบตีทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงอายุหกขวบนะฮะ
ทั้งลำตัวแผ่นหลังก้นสะโพกอวัยวะเพศเนี่ยนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทีเดียวนะครับ
ส่วนทางด้านนายอำพรณนิโรธนะฮะเป็นพัฒนาสังคมจังหวัดพัทลุง
ก็เปิดเผยบอกว่าในส่วนดังกล่าวนะฮะทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเนี่ย
เข้าไปสอบปากคำเด็กแล้วนะฮะ ก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นพ่อเลี้ยงจริงครับที่ไปทำร้ายร่างกาย
โดยทางบ้านพักเด็กก็พร้อมกับยายเนี่ยนะฮะได้แจ้งข้อกล่าวหาครับ
ดำเนินคดีไปแล้ว ซึ่งในส่วนของสภาพจิตใจของเด็กตอนนี้
คงต้องใช้เวลาฟื้นฟูแล้วก็ประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะ
ขณะที่ทางพลตรวจตรีตานิดรามดิตนะท่านเป็นผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงท่านก็บอกว่าเบื้องต้นนะฮะ
พนักงานสอบสวนสภเขาชัยสนเนี่ยได้รับทำคดีทำร้ายร่างกายเด็กแล้วนะครับ
แล้วก็กำลังรอใบชนสูตรบาดแผลของเด็กอยู่ครับเพื่อนำมาประกอบคดีให้เรียบร้อย
ส่วนผู้ต้องหานะฮะที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ ได้มีการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งหากไม่มาโดนหมายจับนะครับ โดยโทษในคดีนี้มีโทษสูงนะฮะสิบปีนะครับคุกนะฮะ
แล้วก็มีโทษอื่นๆเนี่ยเพิ่มตามอีกด้วยนะครับในเบื้องต้นนะฮะต้องขอบคุณชาวบ้านที่คอยเป็นหูเป็นตาให้
แล้วก็แจ้งเบาะแสการทารุณกรรมเด็กนะครับรวมไปถึงการละเมิดสิทธิเด็ก
ที่มีต่อความละเอียดอ่อนต่อสังคมด้วยตอนนี้เนี่ยนะเขาบอกสังคมละเอียดอ่อนเรื่องนี้มาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบคุณที่ช่วยกันเฝ้าระวังและจับตาดูนะครับ
เนี่ยนะฮะก็คือชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเลยบอกว่าเขารับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
อยากให้ย้ายน้องคนนี้เนี่ยออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ โดยชาวบ้านยังระบุนะครับว่า อืม
ครอบครัวดังกล่าวเนี่ยได้เช่าบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลชะรัฐ
มีพฤติกรรมทำร้ายลูกเลี้ยงนะฮะจนเพื่อนบ้านเนี่ยที่เป็นบ้านเช่าติดกันเนี่ย

คือก่อนหน้านี้คือไปไปมีอยู่ไปบ้านเช่าอีกหลังหนึ่งก็ไปทำแบบนี้ชาวบ้านเขาก็รู้สึกเหมือนกัน
ที่สำคัญที่สุดตัวแม่เองแม่เด็กเองเนี่ยก็เหมือนแบบเพิกเฉย
ในเวลาที่พ่อเลี้ยงเนี่ยกระทำลูกตัวเอง
ผมถึงได้มีโอกาส พูดแล้วก็ บอกไปหลายครั้งมากทั้งในทางสื่อที่ผมทำอยู่แล้วก็ทางเนี้ย
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่คนไหนก็ตามแต่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณจะมีผัวใหม่เนี่ยกรุณาแบบ
รักลูกตัวเองให้มากกับผัวใหม่หน่อย คือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอไม่ไม่รักลูกเนี่ยแล้วไปรักแต่ผัวใหม่อืม
เอาใจผัวใหม่กลัวผัวใหม่จะเลิกแล้วปล่อยผัวใหม่เนี่ยไปทำร้ายร่างกายลูกแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย
สุดท้ายเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่ลูกคุณที่มันจะแบบเหมือนกับมีผลไปในในทางด้านจิตใจจนถึงโต
ตัวคุณเองอาจจะติดคุกด้วย เพราะไปเข้าข่ายสมคบ นะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือในมุมของผู้เป็นแม่เองเนี่ยนะครับ อืมค่ะ
ผมบอกเลยจริงๆนะผัวใหม่เนี่ยหาเมื่อไหร่ก็ได้ ผัวเนี่ยหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ลูกเนี่ยไม่ได้นะเพราะมันคือเกิดมาจากคุณอะอืม ใช่
ฝากกันตลอดเลยเรื่องเนี้ย อ่า อะ เดี๋ยว โอ้ยังยังยังยังนะยัง อะ
ในประเทศไทยสำหรับวันนี้กันนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่
สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะในขณะที่ผู้
เสียชีวิตเพิ่มเติมยี่สิบหกรายด้วยกันนะคะ หลายคนก็มีความกังวลเรื่องของโอมิครอนเลยแหละ
ว่ามันจะมีการติดเชื้อโอมิครอนภายในประเทศหรือเปล่า
วันนี้มีโอกาสได้ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเชื้อโอมิคอนเนี่ยก็ไปทั่วโลกแล้ว
ประเทศไทยก็คงไม่ถูกยกเว้นท่านบอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ปิดประเทศเรายังให้คนสัญจรไปมาอยู่
แต่เรามีมาตรการค่ะซึ่งคนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
ถ้ามาถูกกฎหมายไม่มีทางหลุดท่านบอกแบบนี้
ส่วนการลักลอบเข้ามาผิดกฎหมายล่ะ
ท่านบอกว่าให้ฝ่ายความมั่นคงดูแลอย่างเต็มที่สำหรับเรื่องนี้
แต่ผู้ที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายผ่านมาทางท่ากัศยาน
หรือเข้ามาในประเทศไทยก่อนขึ้นเครื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมง
พอมาถึงประเทศไทยแล้วก็ต้องมีการตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพื่อความรวดเร็วอะนะคะแต่พอมีโอมิครอนเข้ามา
ซึ่งทางกรมควบคุมโรคเองก็กำลังเร่งรณรงค์ให้ประชาชนมารับวัคซีนเข็มสามนะคะ
ขอยืนยันก่อนว่าเข็มสามที่จะให้ประชาชนไทยมีแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เอ๊ะวัคซีนจะพอไหมล่ะยังไง
คุณอนุทินบอกว่าเข็มสามที่จะให้ประชาชนไทยมีแล้ว

สามารถมารับได้ตามกำหนดเลย
ซึ่งก็เป็นวัคซีนคู่กันจนถึง กันยายนนะคะ
ก็คือใครที่ฉีดวัคซีนที่เป็นเข็มคู่กันแบบนี้นะคะ
ก่อนเดือนกันยายนเนี่ยคุณสามารถที่จะมารับเข็มที่สามแล้วได้เลยนะคะ

ที่สี่เนี่ยตอนนี้เขาก็บอกกันไว้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณหมอ

แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือสำหรับใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
ในประเทศไหนก็แล้วแต่ที่เขาไม่รับวัคซีนสูตรที่แบบไทยเราเป็นอย่างนี้

จอนสันแอนจอนสันหนึ่งเข็มอันนี้ไม่ต้องนับเพราะเมืองไทยไม่มี

เขาก็จะมีการอนุญาตให้ฉีดเข็มที่สี่
ซึ่งเวลาเราเห็นตัวเลขของการฉีดวัคซีนในแต่ละวัน
เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเข็มที่สี่มีคนฉีดเหมือนกัน

ไปอีกแล้วเหรอคะเดี๋ยวนะครั้งที่แล้วห้า

ว่าจะเลือกเป็นฉีดเป็นอะไรยังไงบ้าง
อีกอันหนึ่งที่หลายคนถามมาก

ถ้าเราสังเกตเห็นตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดในประเทศไทยมาเกือบสองปี
อาชีพแรกที่มีการปิดเลยแล้วก็ไม่ได้ทำงานเลยคือนักร้องนักดนตรี
ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ จนมาถึงตอนนี้เองเนี่ย
เขาก็ต้องมีการไปถามเลยค่ะที่การสำนักงานประกันสังคมถึงเรื่องนี้นะคะ
มีการแถลงภายหลังจากหารือร่วมกับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมแล้วก็สมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงค่ะ

แล้วก็จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ
กรรมการมีการกันกรองรับรองการเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบ
ที่ประกอบอาชีพนักร้องกลางคืนโดยคุณสุชาติชมกลิ่นก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะ ถ้าผ่านความเห็นชอบของคอรมอเนี่ย
ก็จะเริ่มเยียวยาก้อนแรกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
อัตราที่ให้เนี่ยนะคะคนละ ห้าพัน บาท หนึ่งเดือนเท่านั้นต่อเดือน
อ๋อให้คนละเดือน ห้าพันบาทหนึ่งเดือนนะคะ
บัญชีธนาคารที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ตามที่ทางสมาคมรับรองมา
ก็มีคำมั่นสัญญาว่าจะดำเนินการภายในธันวาคมนี้แน่นอน
เรื่องต้นตัวเลขของที่ได้รับรายงานมานะคะสำหรับคนที่ทำงานในกลุ่มอาชีพนี้เนี่ย
จะมีอยู่ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นรายโดยโครงการเยียวยาเนี่ย
จะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วการเยียวยาจะให้เพียงรอบเดียวเท่านั้นเพราะ คิดว่าปัญหาการระบาดโควิด
น่าจะไม่มีผลกระทบไปมากกว่านี้ค่ะ อย่างไรก็ตามคงต้องไปดูตามสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ
ยืนยันว่าสปสเองก็จะปฏิรูประบบการให้บริการให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้น
ซึ่งต้องบอกว่าคุณสามารถนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะก็สามารถยื่นคำขอรับเงินได้แล้วนะคะ
อีกสองปีข้างหน้าจะเปลี่ยนระบบเป็นแบบนี้ละ
สำหรับผู้ที่อาจจะเคยขาดส่งเงินสมทบล่ะก็สามารถยื่นเรื่องได้เช่นกันนะคะ
ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราเราเห็นเรื่องของประกันสังคมอะค่ะ
ถ้าเกิดเราจะไปยื่นหรือจะไปทำเอกสารในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย

นี่กำลังจะเริ่มมีการปรับระบบ

คุณสามารถนอนอยู่ที่บ้านยื่นเรื่องไปปึ้งได้รับเงินเข็มกับ

เขาบอกว่าคนที่เปลี่ยนบางทีตอนนี้เราเปลี่ยนงาน

คนที่ส่งประกันประกันสังคม
เขาให้แบบว่าไปดูซิโรงพยาบาลที่คุณจะเคม

ขึ้นค้างไว้นะนี่นะแล้วก็โทรศัพท์ไปไปจ่อมัน

ไปครบทรงชาติพร้อมกันฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ
วันนี้หมอฟันใช่ไหมฮะ

หมอฟันเขารวมตัวออกมาฟันประยุทธ์บอกว่าผู้สอนชาวบ้านเนี่ยมีลูกเยอะ
แล้วเด็กจะดึงแคลเซียมแม่

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากคำพูดช่วงหนึ่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งพูดกับชาวบ้านที่ศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงปูทะเล
ที่จังหวัดปัตตานีว่าเป็นห่วงสุขภาพเรื่องฟัน
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยฟันเสียหายเยอะเพราะมีลูกหลายคน
เซียมเนี่ยถูกดึงไปเยอะแม่ก็อ่อนแอฟันก็หายไปเรื่อย
ระวังตรงนี้ด้วยแต่ตนเนี่ยไม่ได้ห้ามการมีลูกนะเดี๋ยวก็จะถูกบิดเบือนกันอีก
เขาระบุว่าจากที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยกล่าวว่ามีลูกแล้วดึงแคลเซียมจากฟันแม่
ทำให้ฟันเนี่ยผูกหรือฟันหลุดเนี่ยเรื่องนี้ เป็นความเข้าใจที่ผิด
ข้อเท็จจริงแล้วลูกดึงแคลเซียมจากกระดูกแม่
โดยไปสร้างกระดูกแล้วก็ฟันของลูกส่วนฟันเป็นอวัยวะที่แตกต่างจากกระดูก
คือไม่สามารถโดนดึงแคลเซียมออกไปได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
หรือสร้างใหม่ได้หลังจากที่สร้างฟันเสร็จแล้วเนี่ย
ปัญหาคือฟันผูหรือแบคทีเรียฟันหลุดฟันโยกเนี่ยเกิดจากโรคเหงือก
เรื่องนี้หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ก็เป็นโอกาสเรียนรู้ไปพร้อมกับท่านนายกก็แล้วกัน
ก็จะเริ่มมีการสะสมแร่ธาตุสมบูรณ์ไม่มีหลอดเลือดหรือน้ำ ท่อน้ำเหลืองเนี่ย
มาหล่อเลี้ยงผิวเคลือบฟันอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดังนั้นลูกในท้องแม่เนี่ยจะดึงเอาแคลเซียมจากจากเคลือบฟันแม่ไปใช้ไม่ได้เขาว่าเลย
เพราะไม่มีทางเชื่อมต่อเพื่อลำเลียงแคลเซียมจากเคลือบฟันไปสู่ลูกได้เลย
หากแม่ฟันผูนั่นเป็นผลจากการกระทำของแม่เองเขาว่าอย่าง
ไม่เกี่ยวกับลูกฟันผูในผู้หญิงตั้งคันส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการแพ้ท้องทำให้กินของจุกจิก
เพราะว่าอย่างนั้นนะหรือคนแพ้ท้องบางคนเนี่ยเวลาแปลงฟันแล้วอาเจียน
ทำให้แปลงฟันเนี่ยไม่ดีฟันจึงผูก เอาง่ายเลย
นะครับแล้วก็เสี่ยงที่จะผูกง่ายรู้คุณแม่ที่รู้ตัวว่ากำลังตั้งครรภ์เนี่ย
ควรจะพบกับหมอฟันเพื่อตรวจสุขภาพช่องปากช่องฟัน
อนามัยช่องปากที่ดีของแม่ตั้งครรภ์จะลดการถ่ายทอดเชื้อโรคฟันผุเนี่ย
สู่ลูกที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกด้วยนะฮะโดยช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยในการทำฟันคือไตรมาสที่สอง
ช่วงหลังจากสามเดือนไปแล้วอะ ถูกการทำฟัน
คือเขาก็พูดไปเลยว่าการการทำฟันเนี่ยก็ไม่ได้อันตรายนะ
ว่าอย่างนั้น เนาะ แต่ที่เราเคยได้ยินว่าดึงแคลเซียมคือเหมือนดึงกระดูก ที่ทำให้ผู้หญิงแบบว่ากระดูกถูกไหมคะกระดูกแบบว่ากระดูกสันหลังหรืออะไรที่แบบว่าจะมีปัญหาเรื่องนั้นคือไม่เกี่ยวกับฟัน กระดูกแคลเซียมจากกระดูก

ใช่คนก็จะอาบบ่อยอย่างนี้ก็กังวลนะสิ
คือถ้าเป็นแบบสมัยก่อนนี้แบบอย่างแม่อย่างนี้รุ่นอาม่าอย่างนี้โอ้โหเขามีลูกกันทีเป็นสิบ
คนอย่างนี้ เขายังไงกันนะ

จะได้รู้รู้กันนะครับว่าอะไรเป็นอะไร

โดนปปชสอบนะครับปมลาไปดูสี่คิง
นะครับเขาบอกว่าสอกขัดจริยธรรมร้ายแรงด้วยนะฮะ คือวันนี้คุณผู้ชมครับนายเรืองไกรรีกิจจวัฒนะรีกิจวัฒนะ
ท่านเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะท่านเปิดเผยบอกว่า
เพื่อขอให้ปปชเนี่ยตรวจสอบ ในเต้มงคลกิจนะฮะ
สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลว่า
มีพฤติการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน
ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองสามสี่ หรือไม่
โดยเหตุเนี่ยมาจากที่ทางคุณเต้เนี่ยนะฮะ
ทำหนังสือขอลาการประชุมโดยระบุว่า
ด้วยในการประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันที่ สิบห้า ธันวาคม
ข้าพเจ้าขอลาการประชุมช่วงเวลาบ่ายสองถึงหนึ่งทุ่ม
เนื่องจากมีภารกิจกับประชาชน
การลาดังกล่าวอาจไม่เป็นไปตามมาตรฐานทางจริยธรรม
ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะครับ
รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
นะครับแล้วก็หัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ

ระเบียบสภาว่าด้วยการลงชื่อมาประชุมเนี่ย
แล้วก็การลาการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อย
และข้อบังคับว่าด้วยการประมวลจริยธรรม

สองพันห้าร้อยหกสิบสามโอ้ยยาวเหลือเกิน
เนี่ยนะฮะยาวขนาดนี้วะ

โดยอ้างว่าเป็นภารกิจกับประชาชนนั้นนะ
อาจจะเป็นการขาดประชุมโดยไม่จำเป็น
อันอาจจะนำไปสู่การฝ่าฝืนมาตรฐาน

วันเดียวกับที่คุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่ป่ะ
ใช่ก็บอกสภาล่ม นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ

บางคนบอกเฮ้ยไปดูหนังเรื่องนี้มันมีพฤติกรรมเรียนแบบ

เมื่อก่อนหน้านี้เขามีกระแสที่ออกมา
เราก็เห็นแบบมีนักเรียนออกมาแบบ
ตีกันเพราะว่าไปดูภาพยนตร์

ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจผิด

เขาตอนอยู่เป็นเด็กที่มหาลัยเขา
เสื้อของสถาบันไปเขามีลดราคาไง
มีอันนั้นไงบางคนแบบเวลาเขาไปบางคนเขาก็จะใส่ชุดแบบที่เรียนไป
สถาบันไปอะไรอย่างเงี้ย อ้าว นี่ค่ะ
ปลายปีแบบนี้เข้าฤดูหนาวทีไร
สาธารณสุขเขาก็เลยมีการจะเจาะใช้มาตรการนะคะ

คาดว่าปีนี้รุนแรงกว่าปีที่แล้วเยอะเลย
วันนี้คุณอนุทินชาญวรกุลต้องตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการมีการหารือ
ช่วงฤดูหนาวเนี่ยความกดอากาศจะสูงค่ะ
ทำให้ฝุ่นสะสมไม่กระจายตัว
โดยคุณอนุทินเขาก็บอกว่าขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องพิจารณา
มันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้าง
อันนี้ก็จะยิ่งไม่มีผลกระทบเท่าไหร่
ในที่ประชุมก็เลยขอให้ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคเนี่ยค่ะ
จากการประกอบอาชีพไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
แล้วก็มาชี้แจงกับประชาชนว่า
แต่มั่นใจว่ามันน่าจะดีกว่าไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
หมายถึงใส่หน้ากากก็ยังพอช่วยได้ล่ะ
ทางด้านในแพทย์โอภาษการกวินพงศ์ท่านก็บอกว่าที่ประชุมเนี่ย
เหตุผลเพราะปีที่แล้วส่วนใหญ่เราล็อกดาวน์
แล้วก็เวิร์คฟอร์ม โฮม รถราก็ไม่ค่อยได้ขับออกไปไหนกัน ไม่ค่อยมี รถ
แต่ปีนี้ค่ะพอดีมันมีนโยบายเปิดประเทศ
สัญจรทำกิจกรรมกันเยอะ
แล้วคนส่วนใหญ่ก็คือเริ่มกลับมาทำงานที่ออฟฟิศกันแล้ว
คาดว่าแหล่งกำเนิดฝุ่นเนี่ยก็จะเยอะขึ้นค่ะ
จึงมีการประชุมแล้วก็จัดระบบเฝ้าระวังโรคจากสิ่งแวดล้อม
เขาคาดการณ์ว่าจริงจะมีการแบ่งพื้นที่โซนสีด้วยนะคะ
อย่างโควิดเราก็จะมีโซนสีใช่ไหมคะก่อนหน้านี้
จะแบ่งพื้นที่โซนสีมีโซนสีแดง

แต่เขาบอกว่ามีโรคอยู่ห้าโรคด้วยกัน
โรคที่เกิดจากทางเดินหายใจ
โรคระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ

อันนี้เขาจัดเป็นกลุ่มโรคที่จะต้องเฝ้าระวังเลยนะคะ
ซึ่งคณะกรรมการเห็นชอบห้ากลุ่มโรคเนี่ยค่ะ

แล้วก็จัดระบบให้โรงพยาบาลมีการรายงาน
แต่วันนี้เมื่อเช้ากรุงเทพร้อยห้าสิบสองนะคะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เรื่องของโอ้โหนี่เป็นที่ภาควิจารณ์กันเยอะมากตอนนี้นะครับ

อยู่ดีนี่มีการเชิญนะฮะ
เป็นเหมือนแบบว่าเราผู้มีอิทธิฤทธิ ผู้วิเศษ

ไปรวมตัวที่นั่นแล้วเสกมนต์ดำ

แล้วเดี๋ยวดูสวดเอ้าเปิดเพลงไอ้เปิดเสียงมา
นั่นหลวงจีนเหรอเธอ เดี๋ยว เดี๋ยว

มาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์ที่มา

แล้วที่เจ็บปวดและเจ็บหัวใจคนสุรินคืออะไรรู้ไหมฮะ

ถ่ายรูปกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
คนถามบอกทำแบบนี้ได้ยังไงนะฮะคนสุรินทร์เนี่ยเจ็บปวดใจนะครับว่าโอ้โหทำไมถึงเชิญคนเหล่านี้เนี่ย
ไปทำพิธีที่อนุสาวรีย์นะฮะประจำจังหวัดสุรินทร์
เป็นอนุสาวรีอะไรคุณหนุ่ม เนี่ยฮะอนุสาวรีของสุรินทร์เลยครับ
อ๋อเป็นตัวแทนของ เอออนุสาวรีย์จังหวัดอะ นะฮะ เออเออ
เนี่ยครับเขาบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้นี่มีคนส่งข้อความมาผมเยอะทีเดียวนะฮะ
อืม บางคนก็บอกว่านี่คือพิธีเปิดเมืองที่มีเณรแอร์นะฮะ
ตนักโทษถูกจับเมื่อปีสามเจ็ดเพราะมีการลงมือย่างศพเด็ก
แล้วก็มีคดีอื่นอื่นอีกด้วยนะฮะ หลังจากนั้นออกมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปยืนเคียงข้างผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ในพิธีถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน เนี่ยนะฮะ
แล้วขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมอันดีของพวกเขาชาวสุรินเนี่ย
มันหายไปไหนหมด ทำไมถึงเอาเดรัจฉานวิชามาทำแบบนี้
นี่แหละฮะคือประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้น
ดูสิครับนี่ ประเด็นคือ นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
คำถามที่ย้อนถามกลับไปก็คือ งบคืองบของใคร อ๋อเพราะจัดงานใหญ่โต
งบเอองบเนี่ยเป็นงบของใคร แล้วถ้าเกิดเป็นงบของทางรัฐนะฮะ
หรือว่าทางฝั่งของจังหวัด ที่ได้มีการไปเชิญคนพวกนี้มาทำเนี่ย
แล้วจัดงานแบบนี้เนี่ย ต้องมีการตรวจสอบนะ อ่า อืม อืม
เนี่ยดูดิฮะ โอ้โห ศรีนรงค์ แล้วเนี่ยครับคือ
ขอโทษนะ หลายๆคนก็ถามไปเชื่อได้ยังไง พวกพวก จริงๆเนี่ย
คืออนุสวรีจังหวัดเนี่ยควรจะต้องมีพระมีพราม
มีอะไรแบบเนี้ยในการที่จะไปทำพิธีอะ คือเป็นความความความใส อืม
ความบริสุทธิ์ความสะอาดอะแต่อันนี้คือเป็นแบบมนต์ดำอะ
เนี่ยฮะดูดิฮะ คุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไงอะ
ฝากทวิตเตอร์กันเข้ามาหน่อยหรือส่งมาที่ไทยรัฐ Official ข้างหน้าก็ได้
ชื่ออนุสวรีศรีนรงจางวาง เนี่ย อืมนั่นจ้ะไปเข้าทรงกันเหรอเธอ
เนี่ยร้อง อยากให้หอกข้างบนตกมาใส่ ปักลงไปกลางหัว อืม
นี่ชาวบ้านว่าผู้คนหวั่นเกิดอาเภษ เออ
ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วผู้ว่าทำไมไม่ห้ามปราม เออ อืม
ผู้ว่าอ๋อไงผู้ว่าข้างหลังเนี่ยครับ แล้วเขาไปรวมตัวกันทำไมก่อน
ใคร อีเวนต์การท่องเที่ยวหรืออีเวนต์อะไรไม่ใช่การท่องเที่ยวแน่นอน
ไม่ทำอย่างนี้อยู่แล้ว คือหมาอาจจะเป็นอีเวนต์จัดกันเองเหรอ
ไม่เป็นอีเวนต์เขาจะเป็นงานช้างมหากรรมงานช้างสิบห้าถึงยี่สิบกว่า
เขาประหักกรรมงานช้าง เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะฮะ
ที่ส่งมาให้ผมนะตอนนี้คนสุรินเดือดมากครับ
ทีมงานผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เอาเณรแอร์และพรรคพวกมาทำมนต์ดำ
หน้าอนุสวรีจังหวัด อืม อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางองค์อิน
เขาบอกทีมงานท่านผู้ว่านะ ค่ะ ก็คือเป็นทีมงานจังหวัด ไหมล่ะ เขาบอกว่า
เขาบอกว่ามีลือสีสามตนมีหมอธรรมร่างทรงเทพ
ที่มาร่วมรวมถึงเนรนแอร์แม่ อืมเนี่ยคือเรื่องเนี้ยส่ง
จริงส่งมาหาผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ไปลงในเพจในอะไรกัน
เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะฮะก็ก็ดูก็ดูแล้วกัน
คือ คือเรื่องนี้ผมวันนี้พอดีผมมีโอกาสได้คุยกับทางพี่ศรีสุวรรณ
กับทางพี่สนทิยาสองสอแต่สออะไรก็ไปดูเอา
ก็สสสีกับ สสน อ่า ก็สองสอเนี่ยเขาก็บอกบอกว่า ยังไงคะเขาว่ายังไงกันบ้างคะ
คนหนึ่งบอกว่าให้ไปตรวจสอบว่าเอางบที่ไหนมาใช้ อ่า
ถ้าเกิดเอางบราชการมานี่คือพี่ศรีนะ งบราชการเนี่ยมีสิทธิ์ร้องได้เลย อืม
แต่สำหรับทางฝั่งของพี่สนบอกว่า มันเป็นสิทธิ์ของเขา อืม
เขาคิดเห็นไม่ตรงกันด้วย อืม ไม่ตรงกันด้วยเหรอมีเรื่องไม่ตรงกันด้วยเหรอ
ไม่รู้เนี่ยเรื่องนี้ไม่ตรงกันอะ ว่า ผมถึงอุทานในใจ ป้าพูดได้ไหม
ป้าพูดได้ไหมก็มาแล้ว ในในในนี้บอกว่าเขาไปถ่ายหนังกันหรือเปล่าคะ
ไม่ถ่าย บ้ามีแบบว่า หนังอะไรเลย ถ่ายเป้อารักษ์เป็นสี่คิงเลย
นี่ไม่รู้กี่คิงเลยเนี่ย ในนี้บอกว่าสาม
นี่ใจกลางเมืองเลยด้วยไง มีจัดเต็นท์อยู่ริมถนนเลยใจกลางเมืองไม่ทำได้ไง
อันนี้ยังไงต้องมีคำตอบให้กับทางพี่น้องประชาชนที่จังหวัดสุรินทร์เขานะฮะ
แล้วทำไมไม่เอาพระมาสวดพระเกจิอาจารย์สุรินทร์เยอะแยะ ใช่แม่เนี่ย
อันนี้จริงพระอีสานเยอะแยะพระสุรินทร์พระ เกจิเยอะมาก
เกจิพระศรีสะเกดพระอะไรอย่างนี้เกจิอาจารย์อยู่นั่นหมดเลย
ที่สุรินทร์เขามีวิชาอาคมกันแข่งกล้าป่ะคุณแม่ ก็ไม่รู้ แต่ยังไงก็ทำอย่างนี้ไม่ได้
เพราะนี่เป็นอนุสาวรีย์การบวงสรวงอนุสาวรีย์เนี่ยไม่ควรจะใช้อะไรแบบนี้ อืม
การบวงสวงอนุสวรีเนี่ยเขาจะต้องแบบมีพระมีพราม ใช้พระสวดใช้
อะไรอย่างเงี้ย โดยเริ่มจากการไหว้พระพุทธจอมสุรินทร์ด้วยนะใช่ไหม
เนี่ยเขาบอกว่าบางคนบอกว่าสงสัยไม่เน้นความขลัง
เน้นสร้างสีสันมากกว่าเน้นให้คนด่าจะได้สนุกสนุก
ประมาณนั้น ใช่ ไม่หรอกคนด่าจังหวัดเลยนะแม่
ประกรรมช้างใช่ไหมประกรรมถ้าเป็นงานช้างอะ
ผู้ว่าสุรินทร์ชี้แจงนะครับว่าไม่ทราบมาก่อนว่ามีเรื่องแบบนี้ อ้าว
มีเรื่องมีตอนประชุมด้วยนะมีตั้งโต๊ะประชุมของของทางทางเขตหรืออะไรสักอย่าง

ความเห็น แล้วผมก็ชื่นชมนะ ชื่นชมในหลาย
คิดมากแล้วก็รู้สึกแบบ
อะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเรานะคะพิธีเปิดบ้านเปิดเมืองเอาใครที่ไหนมา
และเป็นอุตริวิบาทนะคะ อุตรินะคะที่เป็นพิธีกรรมที่อุตริมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
คนที่เข้ามาทำเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นและโดยเฉพาะเนรนแอร์ซึ่งเป็นคนที่มีคดีฆ่าทารก
เพื่อไปทำกุมารทองอยู่อยู่ทำไมเอามาทำฮะเงินภาษีแล้วนะที่จ่ายไปไก่พวกนี้
เป็นเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกคนที่จะต้องออกมา
ต่อสู้ด้วยกันคัดค้านด้วยกันขับไล่คนที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังของงาน
ทำไมไม่เอาคนของท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้ทรงเกียรติเป็นผู้รอบรู้จริง ๆ พิธีเปิดบ้านเปิดเมืองคนละเรื่องกัน
นี่ไงเห็นไหม คือล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณเบคอนของน้องเปรม
ส่งข้อความว่านี่คือภาพของควานช้างที่ต้องจัดในงานช้าง
แล้วเธอก็ส่งภาพนี้มาให้ งานช้าง
เป็นการเปิดวิธีงานช้าง อันนี้ผมนี่นะ อืม อ๋อ แล้วตัดภาพ
ครู่นี้ ตัดไปที่ภาพเมื่อสักครู่นี้ อะ ตัดมานี่ ตัดมาดูแล้วกัน แต่ท่านผู้ว่า

เหมือนมันหายตัวมาแวบแล้วท่านผู้ว่าเพิ่งจะรู้
หรือทีมงานผู้ว่าไม่บอกท่านผู้ว่าก็ต้องไปตำหนิทีมงานท่านผู้ว่าด้วยนะฮะ
เพราะเรื่องนี้มันทำให้พี่น้องชาวสุรินเนี่ยเขาไม่สบายใจ
เพราะว่าเขารักแล้วก็เคารพอนุสวรีนี้ ประเพณีช้างเขามีกันทุกปีอยู่แล้ว

ประเพณีช้างที่เขาจะมีการบูชาประกงประกรรมอะไรอะเราเคยไปถ่ายไงเธอ บูชาประกรรมใน อืม

หนุ่ม นี่ไงเขาคนสุรินทร์เลยบอกว่าถึงว่าวันนี้ทำไมไม่ถูกหวย ไม่เกี่ยวหรอมั้ง
กัญชัยฉันเขามีรูปมาแล้วเธอ นี่นี่นี่ อ๋อนี่คืออนุ อ๋อนี่คือพิธีปกติ อันนี้คือพิธีปกติ

จะปกติไม่ปกติแต่ก็ไม่ควรจะมีอะไรแบบนั้น

ตั้งแต่สารหลักเมืองว่าอนุสวรีเมื่อกี้
จะมีสิบจุดมีไหว้พระ

ก็นี่ไงแล้วดีแอร์ดีแอร์

นี่ เห็นไหมล่ะ เออฟังเสียงฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย นี่อะไรก่อน อันนี้คืออะไรก่อน

คนข้างหลังเมื่อกี้เนี่ยค่ะผู้หญิงคนนั้น

คุณทำแบบนี้คุณจะเป็นแบบนี้จริงนะคะคุณจะบ้าจริงนะคะ

ก็นี่ไงมันมันได้ที่ไหนอะทีมงาน
คือเอาตรงนะขอโทษนะท่านผู้ว่าสุรินทร์ด้วยความเคารพท่านเลยนะ
อันนี้คือเป็นเสียงจากผมที่ฝากไปถึงท่านเลยนะ
ท่านจะบอกว่าท่านไม่รู้เนี่ยผมเข้าใจท่านได้
ท่านอาจจะรู้สึกทีมงานท่านไม่ได้บอกท่านผมเข้าใจท่านได้
แต่เมื่อท่านเห็นแล้วท่านต้องปลาม

เพราะว่าพี่น้องคนชาวสุรินเนี่ย

แต่พอเห็นแบบนี้เนี่ยแล้วท่านไม่ปลามอะ
ท่านยังไปถ่ายรูปร่วมแล้วอยู่ในพิธีเนี่ย

พระเกจิอาจารย์เยอะแยะเอาจริงสุรินศรีสะเกด
ถึงบอกไงชาวบ้านยังบอกแบบนั้นเลยอะ

คือมันต้องมีงานตรวจสอบเรื่องนี้

เมื่อกี้ป้าบอกว่าเป็นเงินของฉันเสียภาษีไป

ไม่ได้ไปฆ่าแล้วเอามาย่างนะเขาเอาศพเด็กมาย่าง
แล้วที่เขาติดคุกเขาไม่ได้ติดเรื่องของของ ย่างเด็ก ย่างเด็ก

แต่ว่าไอ้ที่ติดคุกเนี่ยก็ติดเรื่องของ
เรื่องเงินกับของผู้หญิงที่ไปร้องเขา อ๋อ

ผมรู้สึกว่าแบบมันอันนี้เรื่องนี้ไม่ถูกต้อง

ฮะ ดีนี่ออร์แกนิค
ไปค่ะ เรื่องนี้ประสุทธิ์ต้องลงพื้นที่
ไปตรวจสอบนะคะไข่เป็ดประหลาดค่ะ

ไข่เป็ดไข่ไก่ยังไงคะ ไข่เป็ดหน้าตามันคล้ายหินนะ
เดี๋ยวลองไปดูภาพสักนิดนึงว่าเป็นยังไง

ว่าไข่เป็ดอันที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้เนี่ย

คือป้าแล้วก็ลุงเนี่ยเขาก็จะงงเอ๊ะ

แล้วก็คณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

นายสมพงศ์สายสูงเนินอายุหกสิบแปดปี

เขาเก็บได้ในล้าวเป็ดของตัวเองค่ะ

ก็เปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบทั้งน้ำหนัก
แล้วก็ขนาดเนี่ยค่ะแล้วก็มีการเคาะดู
พบว่าไข่เป็ดที่พบเนี่ยคล้ายกับหินนะคะมีน้ำหนักถึงแปดสิบกรัม
เมื่อเปรียบเทียบกับไข่เป็ดทั่วไปที่มีขนาดเดียวกันเนี่ยจะมีน้ำหนักเพียงสี่สิบกรัม
ปกติเปลือกไข่เนี่ยจะเป็นแคลเซียมที่ผลิตจากมดลูกนะคะ
เกิดจากรังไข่ไล่มาตามท่อนำไข่จากการตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ย
เชื่อว่าจะเป็นหินไม่ใช่ไข่ แล้วมันเหมือนไข่จริงเลย
แล้วไปอยู่ในเล้าไก่เล้าเป็ด ก็นี่ไงเขาก็บอกว่าส่วนมาจากไหนอันเนี้ย
เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันขณะที่นายสมพงศ์เนี่ยนะคะ
ที่เป็นเจ้าของไข่หินเนี่ยก็กล่าวบอกว่าขอบคุณประสุทธิ์ค่ะที่มาชี้แนะ
แล้วก็ให้ความกระจ่างกับครอบครัวแต่ยังข้องใจอยู่ดีอะ
ว่าไอ้หินก้อนนี้มันมาอยู่ในเหลาเป็ดของตัวเองได้ยังไงนะ
ส่วนไข่หินตนยังเก็บเอาไว้บูชาเหมือนเดิม
ถึงบอกว่าเป็นหินแล้วก็ยังเก็บไว้บูชาเหมือนเดิมนะคะ
ไม่เป็นไรก็เราเชื่อเราอะไรของเราก็เก็บไว้นะ นะ ค่ะ

ขออนุญาตได้ไหมฮะขอเปิดคลิปเมื่อกี้ที่ผู้หญิงคนนั้นเขา
น้ำเอ้ยเปิดมาไอ้คลิปเมื่อกี้นี้ที่ไปบูชานะ

เขาไม่ได้ร้องเพลงเธอเขาเข้าทรง

เข้าทรง เข้าทรง เขาชูแขนอยู่ ขออีกทีนะเอามามา
แต่ไม่ต้องเปิดเสียงไม่ต้องไม่ต้องเปิดเสียงเขานะ
ขอเป็นภาพเฉยไม่ต้องเสียงขึ้น

อ่านี่อะ คุณจะเป็นบ้า
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ มี สติ นะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อแล้วหนู จำเลย

ใช่เป็นเทปที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาเป็นร่างทรงเกี่ยวกับพญานาค
เป็นพ่อปู่พญานาค เข้าเลย ก็เลยมาประกอบดูสิ
เราไม่ต้องใส่เสียงในห้องส่งแล้วนะเดี๋ยวนี้พี่หนุ่มสามารถใส่เสียงกันตรงนี้ได้เลย

วันนี้มีข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรเกิดขึ้นที่ลำปาง
ครับ ปิดแล้วผมปิดนานแล้วผมปิดนานแล้ว เขา ปิดโทรศัพท์ นะเพราะว่าเขาถวายรถกับวัด คนก็ถามอุ้ยอายุเพิ่งยี่สิบเก้าปีอยากจะสะเดาะเคราะห์เหรอ
เปล่าถ้าเอารถไปขายก็สงสารคนอื่น
คนที่ซื้อรถไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้
เพราะอะไรอะ ในรถคันนี้ ผีดุ
เขาเลยประกาศบริจาครถเก๋งถวายวัดเลย
บอกว่าโอ้โห สุดหลอนอะโดนผีหลอกมาจะขาย

คือเฟซบุ๊คของคุณธนวัฒน์คำวรรัฐนะฮะยี่สิบเก้าปี
เขาเป็นพ่อค้าทุเรียน พ่อค้าทุเรียนเนี่ย
เป็นพ่อค้าทุเรียนชื่อดังแหละจังหวัดลำปาง
เขาโพสต์ข้อความระบุว่าผมอยากจะเอารถเก๋งคันนี้ถวายวัด
ขอวัดที่ขาดแคลนรถเก่งใช้งานจริงครับ
คันนี้น่าจะตายมาแล้วสองศพ
คือแบบว่ารถคันนี้ไม่อยากจะขายต่อครับ
สงสารคนที่จะซื้อไปใช้งานต่อ
เพราะว่าผมเพิ่งโดนหลอกเมื่อคืนตอนตีหนึ่ง
เขาว่าอย่างนั้นล่าสุดคุณธนวัฒน์เขาก็เปิดใจว่า
รถคันดังกล่าวเนี่ยตนเองซื้อมาให้ลูกน้อง
ไว้ขับไปทำธุระในตัวเมืองลำปางนี่แหละ
เพราะว่าเป็นเรื่องเครื่องรถขนาดเล็ก
มันก็ประหยัดเนอะหนึ่งขับง่าย
จอดง่ายเนอะโดยคืนก่อนได้นำรถเก่งมาใช้ช่วงประมาณตีหนึ่ง
หายใจเข้าหายใจออกอยู่ด้านเบาะด้านหลัง
เป็นเสียงคล้ายกับคนแก่ประมาณสามครั้งที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ก็พอลองกลั้นใจ
ปรากฏว่า ยังได้ยินเสียงหายใจของคนชราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ยินเสียงมาด้านหลังรถ เป็นเสียงขยับไปขยับมาอยู่ที่เบาะหลังซึ่งช่วงนั้นพูดตรงๆเขาบอกเขาหลอนไปหมด
ขนลุกไปหมดทั้งตัวเลยตัวเองได้แต่นั่งสมาธิสวดมนต์สักพัก เสียงก็หายไป ทำไมฮะอุ้ย
พอตื่นเช้ามาก็ไปเล่าให้แม่ฟัง นะแม่ก็ไปถามหมอดู หมอดูลูกชายก็เจอแบบได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่เสียงขยับมาขยับมา ยังไงต่อ ถามว่า
อืมเขาบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าของรถคันเก่า นั่นไงมาแล้ว เจ้าของรถคันเก่าเนี่ยที่อาจจะตายไปแล้วหรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เออ
ไม่ได้ทำพิธีสูดถอน ทำให้เขามาหลอกมาหลอนคนที่ซื้อรถคันนี้เลย เขาก็เลยอยากจะถวายวัด
ไปฟังเสียงเจ้าของรถกันสักนิดนึงฮะ มามา นั่งไปสักพักนึงก็ได้ยินเสียงคนแก่แบบหายใจเบาๆครับ
ทีแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะเสียงเราหูหูแว่วไปหรือเปล่าแต่แต่ก็ไม่ใช่ครับแล้วไปไปมามาเสียงเขาดังแบบ นาทีนึงนะครับ
แล้วคือว่าตอนนั้นเราแบบขยับขาไม่ออกคือทำอะไรไม่ถูกครับก็เลยสวดมนต์พอสวดมนต์เสร็จ
ก็ได้ยินเสียงคนเดินนะครับ ใช้รองเท้าแบบปูดพื้นไปแฉดแฉดแฉดแฉดอย่างเงี้ยครับ แล้วแล้วก็หายไปเลยครับ เสียงหายใจดังเหมือน
ฮืดฮืดฮืดอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้ว่าหายใจมันก็ต้องเป็น
รถอีกแบบว่าอะไรไม่ใช่ผีแล้วล่ะ ไม่แต่เมื่อกี้คือ
ทั่วรถแล้วตอนนี้ นี่มันก็วนกลับมาเนี่ยมันหลูบป่ะข้างในไหมยัง

นี่นี่ดู มีผมเห็นกระดูกนะเมื่อกี้ กระดูกวะเธอ ใช่แบบมี

มือนผมไหม ไม่มี

อะไร อ๋อมันเป็นลายกระดูกก็ถูกของพี่มันก็คือกระดูกอะ เออ ไม่ใช่กระดูกเหรอ เข้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้าก่อน ดูหน้าพี่มดหน่อยแม่อะ ใช่ป่ะ ไม่มี

ขันน้ำ

คือคือก็กระดูกอะ ใช่คือกระดูก

เป็นบ้าจริง เงียบ

รินเนี่ยงานช้างจริงเธอ

มแบบบ้านเก่าเอาช้างมาชม

ตอนนี้เขาเดือดร้อนกันอยู่เขาบอกถึงว่าวันนี้เลยไม่ถูกหวยกันทั้งจังหวัด
เพราะทุกทีสุรินจะเป็นหนึ่งจังหวัดที่คนถูกวันที่หนึ่งนะแม่

ก็คือโซนนั้นสุรินบุรีรำจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดทุกปีอะ เหรอ
แล้ววันนี้เขาไม่ถูกกันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ถูกกันเลย
ยังไม่ยังไม่บอกหรือเปล่ามันจะต้องมีแปดสิบใบที่ถูกอะ

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะ

หนึ่งคดีแต่ยังมีคดีอื่นอีกเยอะแยะมากมายอีกเป็นสิบ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูผลนะฮะสำหรับคดีนี้นะฮะ
กลับมากันกับข่าวใส่ไข่ฮะ
พี่คุณอัจฉริยะกับคุณตั้ม

ใช่ก็คือทั้งสองคนเลยเนี่ยก็คือออกรายการปากโป้ง

ช่องแปดเออก็คือคือทั้งคู่มามาคู่กัน

ก็มามาเจอกันก็คือหลังจากนั้น

ตั้มออกทีนึงก็คือคนละเคสไม่เกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย

แล้วพอหลังจากนั้นก็คือพอเลิกทำปากโป้งอะ
มันก็จะมีประเด็นเรื่องของหวยสามสิบล้านผมมาทำโหนกระแสค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาก็เข้ามา support มาช่วยเหลือทนายตั้ม

ก็คือแบบคนดังในเรื่องของกฎหมาย

หลังจากนั้นมันก็มีประเด็นเกิดขึ้นนะฮะ
แล้วคราวนี้กลายเป็นว่า ผลัดกันฟ้องอะ
ผลัดกันฟ้องผลัดกันแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นประเด็นที่เขารู้กันหมดว่า

คนนี้จับคดีอะไรอีกคนนึงต้องไปจับฝั่งตรงข้าม

อีกคนนึงเป็นคนยื่นฟ้องอีกครั้งนึงอะไรอย่างนี้

แต่ล่าสุดเนี่ยทนายตั้มรู้สึกเขาจะไป

เขาโพสต์รูปคู่กับนายอัจฉริยะ

เป็นวันหนึ่งวันที่ผมดีใจมากครับ
ขอบคุณสารอาญาตลิ่งชันที่พิพากษาอย่างเป็นธรรม
ตัดสินคดีที่นายอัจฉริยะใส่ร้ายผม
ประเด็นวิ่งเต้นอายการ

ได้รับความเสียหายมาตลอดต่อเนื่องหลายปี

สารตัดสินว่านายอัจฉริยะมีความผิดจริง
จำคุกสองปีปรับหนึ่งแสนบาท
จำเลยเบิกความว่าเป็นประโยชน์อยู่บ้าง
ลดโทษหนึ่งในสี่คงจำคุกหนึ่งปีหกเดือน

โทษจำคุกรอลงอาญามีกำหนดสองปี
ถ้าคิดว่าจบแค่นี้โลกสวยไปหน่อย
รอลงอาญาวันนี้ปีหน้าอาจรอนอนคุก

องเท็จเบิกความเท็จนำสืบเท็จ
ที่ศาลจังหวัดพระนครศรีธุยาช่วงนี้หนักหน่อยนะ
อย่าเพิ่งท้อมีอีกหลายคดี
ก็เป็นประเด็นนะครับก็คือ

บางบางหมัดโดน ทนายตั้มเขาสวนกลับ

คือสมมุติว่าที่รอลงอาญาอย่างนี้
แต่พูดคดีที่สองคดีที่สามคดีที่สี่
โดนเริ่มอีกมันจะมีการเปลี่ยน ก็ก็ก็มีส่วนมีส่วนกับ

แต่ว่าในมุมของที่อัดฟ้องตั้ม

แต่ก็ยกก็มียกยกเหมือนกัน

จะเข้าหรือเปล่ามันก็แล้วแต่สองคนที่
ก็ผัดกันไปผัดกันมาอะไรอย่างเงี้ย

ทนายตั้มเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีเนี่ยเอ่อ

อะไรนะ ชื่ออะไรวะ

นี่ออกตัวก่อนเลยเนี่ยเห็นไหม

เออก็คือไม่รู้จะทำยังไงคือรู้จักทั้งสองคนอะ
ก็รู้จักทั้งสองคนแล้วแล้ว

แล้วเผื่อถ้าเกิดแก๊งที่สุรินเขาอยากมาเคลียร์กับพี่ได้ไหมอะ

ก็รออยู่เขาอยากมาออกรายการอย่างนี้เหรอ
เขาจะติดต่อมาเออเนี่ยอยากมาชี้แจง
อยากจะมาชี้แจงใครบ้างอะเนรนแอร์หลุงจีน

ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยก็มาดีครับ

พี่หนุ่มทำไง มาเลย
หนุ่มยิ่งกว่านั้นหนุ่มน่ากลัวกว่านั้นเยอะ มาเถอะ
คือถ้าอยากมาก็มาได้นะก็อยากเจอเหมือนกัน
แต่ต้องต้องบอกก่อนนะว่า

คุณหนุ่มจะไปเอามาออกเลยไปให้ซีนพวกมันทำไม
ไม่ให้ค่าทำไมอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็อยากจะรู้ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรแล้วไปทำไม

ไม่ใช่วันรายการวันนี้ตั้งแต่สมัยฉันยังไม่สนิทกับนางตั้งแต่นางไปทำรายการช่องเจ็ดป๋องกพล แต่ฉันมาเจ ตั้งแต่ทำรายการกับพี่ป๋อง ช่องเจ็ดตอนนั้น

ก่อนสิบอกเก้าเล่าสิไม่ใช่ชื่อ

แต่มูไนท์แต่พี่เจอเรนแอร์มาก่อนหน้านั้น

แรกแรกอะเอาไอ้เข็มแหลมแหลมอะ

ทำไมพี่ไม่สักทำไมผมลงไปสักนะ ป๋อง
ป๋องกูบอกกูกลัวป๋องบอกกูกลัวกูกลัว
ป๋องขี้กลัวเนอะ ขี้กลัวแต่ให้ถีบผมไปทำไง

หนุ่มชอบด้วยแหละ ปักปักกะว่าวกะว่าวกะว่าวกะว่าว

กลับบ้านเอ๊ะทำไมมันขมลิ้นอย่างนี้วะผมเอาไม้โปรอะ
ไม่โปรเคยเล่าแล้วไม่โปรแลบลิ้นแล้วขูด
ด ขูดลิ้นตัวเองอะเพราะมันขมมาก
แล้วสรุปถาม แอร์ ผมก็โทรศัพท์ไปหา เนนเนนอะไรจิ้มปากผมเนี่ย
โคตรขมเลยของดี ของดีของดีอะไรเนน ของดีอะไร
น้ำมันเด็กย่าง อ๋อ น้ำมันย่างเด็ก ขูดใหญ่เลยทีนี้
น้ำมันเด็กย่าง เอาน้ำมันเด็กย่างสักลิ้นกู
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เดี๋ยวมาค่ะ ทรมาน
อีบ้าไม่ นี่วันนี้เราได้ดูข่าวหลายๆคนเป็นการประกาศเราโตมากับละครจากจากวงวง ดูสิ

เราเชื่อว่าหลายคนดาราหลายคนก็เกิดมาจากละครจากจากวงอะ
อย่างคุณชาตรีพินโนหรือทวินพินโนเนี่ย
น่าสงสารเนอะ น่าสงสารอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งเมื่อก่อนเคยถามดาราที่เขาแบบว่าเล่นละครจากจากวงอะ

ในโรงถ่ายนั้นนะพี่หนุ่ม
เขาบอกว่าเขาอยู่ใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในโรงถ่ายนั้นเป็นสิบปีนะ

ถ่ายเรื่องนี้เสร็จปุ๊บต่ออีกเรื่องหนึ่ง

เรื่องของเรื่องเนี่ยคือก่อนเขาเสียชีวิตพี่
เขาได้ถามถึงแต่คุณสยมสมริบุตร

ใช่ พี่หลอดเนี่ยคือกรรมการผู้จัดการบริษัทดีด้าวีดีโอโปรดักชั่นเนี่ย
ซึ่งเคยร่วมงานกับเขาตอนที่เขาถ่ายหนังจากวงเนี่ย

เขาก็จะแบบเพ้อแต่แบบคิดถึง
เคยถ่ายหนังเขาเคยถ่ายหนังตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เมื่อทางด้านดีด้าวีดีโอเนี่ยเขารู้
ปุ๊บก็พยายามติดต่อหาครอบครัวเพื่อขอให้ให้ให้
คือจะเยียวยาจะดูแล ใช่ไหม อืมจริงจริง เพราะว่าเขาเหมือน
แบบว่าชีวิตของพวกเขาก็คืออยู่ในโรงถ่ายจริงเคยถามดารา
หลายคนอะอย่างเล็กเล็กที่ เขาบอกว่า ไม่ได้ไปไหนเลย
อยู่ในนั้นเลยนะพี่หนุ่มเขาบอกใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเลยจริงเนาะ
เขาบอกละครทั่วไปอย่างนี้ยังมีโอกาสไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
แต่ละครจากจากวง ไม่ไม่แต่จริงแต่จริงละครละครผมเคยเล่นละครของ
ของทาง อ่าไม่ผมผมเล่นของทางพี่หลุย อ่า ปีได้นะ อืม
นั่นคือคนละแบบไงแต่อันนี้ เรื่องของดาราวิดีโอ ใช่ ดาราวิดีโอค่ะ
ก็ตอนถ่ายตอนนั้นไปถ่ายก็ไปนอนอยู่ที่อะไรนะไปถ่ายอยู่ที่
ลาดหลุมแก้วเหมือนกัน โอ้ไกล เมื่อก่อนลาดหลุมแก้วไกลใช่ไหม
คุณแม่ เมื่อก่อนไม่เดินเดินทางอยู่ทุกวันนี้แป๊บเดียว คือละครมัน on air แบบอย่างนี้เลยไง ถ่ายไป on ไปอะ
ถ่ายไปออนไป ใช่ ตอนนั้นผมเล่นเรื่องอะไรนะผมเล่นเรื่องไอ้เจิด อ๋อเหรอ
ไอ้ไอ้อะไรวะ มนต์รักลูกทุ่งเออผมเล่นเป็นไอ้เจิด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

สคริปต์ลูกค้า ดีใจไงดีใจ เราควรจะดีใจไหม ดีใจ

อ่า ชอบรสนั้น อันนี้เด็ดจริงอันนี้พี่ชอบมากรอบกลิ่นน้ำผึ้งผสมมะนาว

อันนี้ก็อร่อยทับทิมก็คือดีมาก

ผู้มีพระคุณของเราค่ะ

สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ